ตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะคะคดีที่สังคมให้ความสนใจ
คดีอดีตผู้กำกับโจ้นะคะ
เมื่อวานนี้คือหลายคนก็สงสัยนะอะไรมันจะปัจจุบันทันด่วนขนาดนั้น
ตำรวจที่นครสวรรค์จู่ก็เรียกตัวทนายตั้มไปสอบปากคำที่นครสวรรค์

ใช่พี่ต้นคือแล้วช่วงเวลาที่สอบปากคำเนี่ย
มันไม่ใช่เวลาราชการไงหกโมงเย็น
ทนายตั้มก็เข้าไปสอบปากคำนะคะ
เข้าไปสักพักใหญ่แล้วค่ะที่สุดแล้วก็ออกมานะคะ
แล้วออกมาคุยกับผู้สื่อข่าวด้วยต้องใส่หมวกนะเพิ่งศึกมานะคะ
ทนายตั้มเปิดเผยแชทลับให้ผู้สื่อข่าวดูนะคะ
เป็นข้อความสนทนาที่ทนายตั้มอ้างว่า
ได้มีการพูดคุยกับเจ้าของคลิปก็คือคลิปที่โด่งดังนั่นแหละ
เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยนะคะแต่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ย
บันทึกแชทลับนั้นที่ทนายตั้มคุยกับตำรวจชั้นผู้น้อยนะคะ
โดยข้อความดังกล่าวเนี่ยแสดงให้เห็นว่านะคะ
สิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นเลขาธิการมูลนิธิทนายประชาชน
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมคือเขาพยายามให้ดูว่าส่งมาจริงนะ
ส่งมาในเพจจริงนะคะวันที่ยี่สิบสี่สิงหาเวลา สิบห้านาฬิกาสองนาที
แล้วคนคนนั้นเนี่ยซึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยนะคะ
แนะนำตัวว่าเป็นตำรวจอยู่ที่นครสวรรค์
อยากขอความช่วยเหลือกรณีผู้กำกับรีดเงินคดียา
จากนั้นก็มีการส่งคลิปวีดีโอสองคลิป
เป็นคลิปโด่งดังซึ่งคนไทยทั่วประเทศเห็นแล้ว
ความยาวรวมเก้านาทีห้าสิบวินาที
ก่อนหน้านี้เราก็พยายามเออหาคลิปเต็มกันใช่ไหมคะ
ว่าสุดท้ายแล้วจริงคลิปเต็มมันยาวกี่นาทีกันแน่

แต่ทนายตั้มบอกว่าที่ได้รับมาเนี่ยคือ เก้า นาที ห้าสิบ วินาทีค่ะ
แล้ว ตำรวจคนนั้นที่อ้างตัวว่าอยู่ที่นครสวรรค์
บอกว่าอยากให้ทนายตั้มเอาคลิปนี้ส่งถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จากนั้นค่ะทนายตั้มก็เลยมีการให้เบอร์ส่วนตัวของทนายตั้มไป
และมีการพูดคุยกันจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาที
ในอินบล็อกเพจเฟซบุ๊คของทนายตั้มนะคะ
จากนั้นก็ไม่ได้มีการตอบโต้หรือโต้ตอบกันใดนะคะ
แล้วก็ไปใช้ช่องทางอื่นในการติดต่อสนทนาแทน

ส่วนประเด็นหลักที่ตำรวจนครสวรรค์มีการสอบปากคำ
ทนายตั้มก็คือคลิปวีดีโอที่มีการเผยแพร่กันนะคะ
สอบถึงที่มาที่ไปแล้วก็คือคุยกันปกติ
ทนายตั้มบอกก็ไม่ได้ดูแบบตำรวจจะเค้นเอาคำตอบอะไรนะคะ
โดยรองมีรองผู้การกองปราบมาเป็นคนสอบปากคำด้วยตัวเอง
แล้วก็ขอบคุณทนายตั้มด้วยที่ให้ความร่วมมือ
ที่สำคัญมีอายการจังหวัดมาร่วมสอบปากคำด้วย
คือคุณผู้ชมคดีนี้ต้องมีการรื้อสอบใหม่ทั้งหมดนะคะ
เพราะเป็นกรณีที่ผู้ต้องหาเสียชีวิตระหว่างที่ตำรวจจับกลุ่ม

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเสียชีวิตในขณะที่ตำรวจจับกลุ่มเนี่ย
ต้องลื้อสอบใหม่ต้องให้อายการเป็นคนร่วมสอบด้วยค่ะ
เขาก็ถามระบุมานะครับว่าคือใครผมได้คลิปมาได้ยังไงนะครับผมก็
ได้บอกกับทางพนักงานสอบสวนไปอย่างที่แจ้งกับพี่สื่อไปนะครับว่า
ผมได้มาจากทางแชทเฟซบุ๊กนะครับ
แล้วก็เขาก็บอกเขาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอยู่ที่นี่นะครับ
แต่ว่าคือใครอะไรยังไงเนี่ยผมผมก็บอกกับทางคณะพนักงานสอบสวนแล้ว
ผมขอสงวนเอาไว้นะครับด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัย
ผมก็พอใจนะครับที่วันนี้ได้มาให้การที่เป็นประโยชน์กับคดีนะครับ
ก็อย่างที่ท่าน ท่านรองผู้บัญชาการท่านก็บอก
ก็ขอบคุณนะครับที่วันนี้ผมให้ความร่วมมือนะครับ
แล้วก็เอาคลิปหลักฐานนะครับเอาเข้ามาประกอบในในชั้นสอบสวน
เดี๋ยวตัวผมเองเนี่ยคงจะต้องเป็นพยานนะครับในในทุกสำนวนคดีนะครับ
เรื่องของความปลอดภัยทีนี้ทนายเดชา
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะคะประธานเครือข่ายคลายทนายคลายทุกข์
คู่ปรับทนายตั้มแหมทนายตั้มไม่ยอมเปิดนะว่าตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยเป็นใคร
นายเดชาแกก็เลยมีการโพสต์ข้อความผ่านทางเพจของแกบอกว่า
ทนายสิทธาไม่ยอมเปิดเผยคนที่ส่งคลิปให้ซึ่งเป็นตำรวจชั้นผู้น้อย
แต่รู้ไหมว่าที่สนโคครามกับสภาธนายความท่านต้องเปิดเผยนะครับ
แสดงให้เห็นว่าตำรวจชั้นผู้น้อยนั้นไม่มีตัวตนอยู่จริงนี่แกโพสต์ยาวแบบนี้นะคะ
นายเดชาก็มีการพิมพ์ข้อความด้วยนะคะว่าการใส่ร้ายผู้อื่น
ตบทรัพย์นั้นเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก

ที่ทนายตั้มลักษณะคือเหมือนไปกล่าวหา
ว่าทนายเดชาเนี่ยจริงแล้วก็มีคลิปนี้อยู่แล้ว
แต่เอาไปเรียกตบทรัพย์กับอดีตภูมิกับโจ้
แกก็เลยไปแจ้งความกลับนะคะ ครับ